เพราะว่าเรื่องราวของการแบ่งปันน้ำใจจากคนในวงการบันเทิง
ยังมีให้เราเห็นกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ล่าสุดเลยมาถึงคู่แม่ลูกคู่นี้น่ารักมาก
แม่โบเนี่ยลงทุนไปซื้อของด้วยตัวเองเลยนะคะ
ที่สำคัญเห็นไหมตัวเล็กแบบแม่โบ
ขนของขนขนมขึ้นรถเข็นเองนะ
แล้วนี่ค่ะลูกมือที่คอยช่วยอยู่นะคะ
นี่กลับมาแพ็คที่บ้านนะคะก็คือน้องมะลินั่นเองค่ะ
น้องมะลิก็ช่วยแพ็คของลงถุง
มีทั้งข่าวสารปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ผงซักฟอกแชมพูน้ำมันพืชนะคะ
พร้อมทั้งให้กำลังใจพี่น้องทุกคนให้สู้

หนูกำลังทำถุงน้ำใจอยู่ค่ะ
ถุงน้ำใจให้พี่จ๋าเหรอคะ

แพ็คของใช้สำหรับคุณแม่ที่มีลูกเล็กนะคะ
ก่อนหน้านี้ลงทะเบียนกันเข้ามากว่า สามพัน คนเลยนะ
ที่ต้องการนะคะซึ่งของที่จะจัดส่งไปก็จะมีของใช้จำเป็นสำหรับเด็กด้วย
ก่อนที่จะมีการขอปิดรับรอบแรกไปก่อนนะคะเนื่องจากว่าเต็มแล้ว
หลายหลายคนละประมาณ สามพัน กว่าคนอะ
ที่เข้ามาลงทะเบียนไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการจัดส่งให้กับ
ผู้ที่ส่งข้อมูลมาครบถ้วนอย่างเร็วที่สุดเลยแล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับการลงทะเบียนในรอบต่อไปก็รอติดตามกันได้ในโซเชียลของพี่ป๊อกพี่มากกี้นะจ๊ะ
ก็เปิดบ้านย่านรังสิตเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกรุ่ง ทำแจกนะคะ
พี่น้องแถวนั้นนะคะวันละสามร้อยถุงทุกวันเลย
เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะพี่แหลมประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่า
อยากให้ช่วยกันกระจายข่าวด้วยเนื่องจากว่าบ้านอยู่ในซอย
ก็เกรงว่าจะไม่ค่อยมีใครรู้ว่าพี่แหลมเนี่ย
อาหารแบบนี้ซึ่งนอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนี่
ไอติมด้วยค่ะมีไอติมกะทิด้วยนะคะ
พิกัดนะคุณผู้ชมใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ
พิกัดอยู่ที่รังสิตคลองหนึ่งสะพานแดงซอยยี่สิบ

ใครอยู่ระแวกนั้นนะคะสามารถไปรับก๋วยเตี๋ยวฟรีได้เลยนะคะ
พี่แหลมเขาเปิดให้มารับกันได้ช่วงประมาณบ่ายสามโมงของทุกวันจ้ะ